คุณผู้ชมไปดูการแข่งขันกัน

การแข่งขันการทำลาบ

อันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันทำลาบปลานะคะ
ที่งานเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่มีชื่อว่า
ตลาดน้ำหนองสลาบจังหวัดเชียงรายค่ะ
ว่าจะส่งเราสามคนเข้าไปอีกหนึ่งทีมแล้ว
เป็นงานที่เขาแจกโชคแจกลาบป่ะ

ให้ลาบด้วยแต่ว่าไม่มีโชค
ต้องไปหาเอานะคะว่าจะโชคดีหรือเปล่านะคะ

เขากำลังร่วมกันแข่งขันปรุงเมนูเด็ด

ซึ่งนอกจากรสชาติแล้วในการแข่งขันที่จะเอามาตัดสินเนี่ยนะ
ลีลาท่าเต้นประกอบดนตรีก็จะเป็นองค์ประกอบ
ในการตัดสินของคณะกรรมการด้วยเช่นกันค่ะ
ซึ่งลีลาของคุณพี่คนนี้ค่ะสังเกตดูก็สร้างความประทับใจแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาผู้ร่วมการแข่งขัน
ผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ลาบไปเขย่าไปเต้นไปสายเอวกันไปค่ะ

โดยกติกาการแข่งขันคือผู้เข้าแข่งขันจะต้องแข่งกันทำลาบปลานินค่ะ
ซึ่งต้องทำให้เสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้คือต้องเร็วด้วย
และต้องมีลีลาท่าทางประกอบการทำ
รวมทั้งต้องจัดประดับตกแต่งให้ดูสวยงาม
ตกแต่งจานด้วยไม่ใช่มาเละเทะกระเด็นกระดอนก็ไม่ได้นะจ๊ะ
และที่สำคัญมากก็คือต้องอร่อยถูกปากด้วย
ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมบ้านทุ่งงิ้วหมู่สองตำบลสถาน
เอาชนะใจกรรมการและคนดูค่ะได้เงินรางวัลพร้อมกับใบประกาศไปครองจ้า
การแข่งขันทำล่าปลานี้นะคะจัดขึ้นภายในงานเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่

ในพื้นที่บ้านห้วยน้ำม้าหมู่สิบ
ตำบลสถานอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้นะคะ

น้องสลาบจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้าน

ให้เข้ามาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ

เช้าอย่างนี้ต้องยอมรับเลยผมยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยเนี่ย
คุณก็ไม่เคย ขอข้าวเหนียวสักปั้นคนละปั้นนะ ค่ะ

บ โอ้ย

ค่ะอดใจรอก่อนเดี๋ยวได้ทานแน่